คุณผู้ชมค่ะต่อกันที่ประเด็นดราม่าร้อนกันบ้างดีกว่านะคะ
คุณการวิพากรค่ะหลังออกมาให้สัมภาษณ์ว่ามีประเด็นกับโรงเรียนนานาชาติชื่อดังแห่งหนึ่งนะคะ
ล่าสุดทางโรงเรียนค่ะเขาก็ได้ตั้งโต๊ะแถลงข่าวโต้กลับสวนกลับคุณการวิภากร
บอกด้วยว่าที่เกิดเรื่องเพราะอีกฝ่ายมีปัญหาเรื่องเงินทำนองว่าไม่จ่ายค่าเทอม

แถลงข่าวพรุ่งนี้ ยี่สิบแปด สิงหาคมเวลา สิบหกนาฬิกา
บันเทิงไทยรัฐค่ะโทรสอบถามพี่การเจ้าตัวบอกว่า
ขอไม่พูดอะไรเยอะเพราะจะเอาข้อมูลและก็หลักฐานไปแถลงพรุ่งนี้ทีเดียวเลย
ยืนยันว่าที่โรงเรียนกล่าวหาไม่ใช่ความจริง
เรื่องค้างค่าเทอมเจ้าตัวกับพี่เสกมีเงินจ่ายจ้ะ
บ้านก็แพงรถก็แพงค่ะทำไมต้องไปติดค่าเทอมลูกด้วย
และพี่การก็งัดหลักฐานที่เป็นไลน์ที่คุยกับผอโรงเรียนมาให้ดูด้วยนะ
ข้อความประมาณว่ายืนยันว่าลูกเนี่ยถูกทำร้ายจริง
ตบตีและด่าทอและคู่กรณีของลูกลาออกไปแล้ว
แต่ทางโรงเรียนกลับบอกว่าไม่มีการทำร้าย
แบบนี้ใครเป็นคนโกหกกันแน่อย่างไรก็ตามค่ะ
พรุ่งนี้พี่การนะจะขอออกมาโต้ทางโรงเรียนอีกครั้งหนึ่ง
ในเวลา สิบหกนาฬิกาค่ะวันพรุ่งนี้
อันนี้ไม่แน่ใจเดี๋ยวเช็คดูให้อีกทีว่าจะเป็นที่บ้าน

เอาอย่างนี้ง่ายเลยดูทางบันเทิงไทยรัฐนี่แหละ
ใช่ค่ะก็จะมาบอกให้ดูกันนะคะ

ทั้งทางโรงเรียนแล้วก็ทางคนพิการด้วย